ส่วนเรื่องนี้เนี่ยชาวบ้านเขาไปเจอนะครับที่เราคุยกันตอนต้นรายการ
ไปเจอผู้ชายแต่งกายคล้ายพระ นะครับผมต้องพูดแบบนี้ก่อน เออ
นอนหมดสภาพอยู่ที่หมู่บ้านชัยเจริญจังหวัดขอนแก่น
ทีแรกนึกว่าท่านอาภาษณ์นึกว่าท่านเป็นฮิสโตรกนะครับ
ผู้หญิงคนนี้สงสารเข้าไปปลุกไปเรียกท่านครับ
ไม่ต้องมาช่วยหรอกฉันไปได้
ต้องถามอย่างนี้ถามโกหกดอกดวงนี่
มาจากที่วัดไหนอะคะ ไม่ใช่ดิ
สามโกงวงใช่ไหมนี่
โกหกหลอกลวงแบบไหนครับ ก็ถาม เอาถามอะไร
แต่ถามว่ามักใช้จากที่ว
มาจากประเทศไทยนี่ครับ โอ้โห เต็มเบลน่ะ เออ ไม่ใช่ heat stroke
นะครับ ชาวบ้านเชื่อว่าผู้ชายแต่งกายคล้ายพระ
ท่านนี้น่าจะเมาครับ นางนัชนันวงใหม่สถาพรชาวบ้านที่ถ่ายคลิป
วิดีโอนี้เล่าบอกว่าทีแรกนะครับเธอเห็นก็เป็นห่วงว่าผู้ชายแต่ง
กายคล้ายพระคนนี้นะครับอาจจะป่วยนะฮะอาจจะอาภาษณ์นะครับ
จึงขอให้พ่อค้าไอศกรีมที่อยู่แถวนั้นเข้าไปดูหน่อยสิ
เธอเป็นผู้หญิงเธอไม่อยากเข้าไปใกล้ไงเดี๋ยวเกรงว่าจะไม่เหมาะสม
ปรากฏว่าทันทีที่พระรูปนี้ท่านตื่นขึ้นมานะครับ
ก็โวยวายพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วเอ่ยปากไล่ด้วยนะฮะ
ไม่ให้ใครเข้ามายุ่งนะครับ คืออาการเมาแบบนี้เนี่ย
ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าน่าจะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรยี่ห้อหนึ่ง
อ่าที่เป็นข่าวบ่อยสำหรับ ผู้ชายที่แต่งกายคล้ายพระมันมาจากที่วัดไหน
ครับนะครับนิยมไปซื้อดื่มนะเห็นพระรูปนี้
ผู้ชายคล้ายพระอีกเพราะไม่รู้เขาพระหรือไม่พระนะ
เชื่อว่าน่าจะซื้อซื้อจากร้านชำแถวนี้แหละ
พอสอบถามว่าท่านมาจากไหนนะครับ ท่านก็บอกแค่ว่ามาจากหนองคาย
ไม่ยอมบอกชื่อวัดแล้วก็ไม่ยอมบอกชื่อตัวท่านด้วย
สุดท้ายก็เอะอะโวยวายจนทุกคนเดินหนีจากนั้นพระอะ
ผู้ชายแต่งกายคล้ายพระก็เดินหนีไปครับ